ส่วนเรื่องนี้ก็น่ากลัวเพราะยังไม่เจอในหลุบที่หลงป่าอยู่
ติก็ยังอยู่นะติก็ยังตามหาอยู่สิบเอ็ดวันแล้วนะคะ
หลุบที่ยังอยู่ในป่าเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้ในอำเภอเขาค้อนิมนต์พระมาทำพิธีเปิดป่า
คือเจ้าหน้าที่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ดังนั้นความเชื่อเรื่องของการทำพิธีอะไรแบบนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะ
ยังมีความหวังว่าอาจจะเจอเดี๋ยวไปดูช่วงทำพิธีกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดราชพฤกษ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ

เพื่อตามหาในหลุบนะคะนายวีรยุทธ์เกษามูล
อายุสามสิบหกปีที่หายตัวไป

พระครูท่านก็บอกว่า

พุทโธปัญจปัญจพุท

ทำพิธีแล้วหลวงพ่อมีความรู้สึกว่า

ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี

ชุดค้นหายี่สิบกว่าคนนะคะ

คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราอะค่ะ

เข้าไป ที่ลำน้ำเข็กที่แก่งสามนะคะ
แล้วก็เดินเท้าไปอีกเนี่ย เดินเท้าไปอีกสามกิโลหลังจากนั่งเรือ
ในอำเภอเขาค้อก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปทำพิธี

ชาวบ้านก็บอกว่ามีควันไฟพุ่งขึ้นมาจากตรงนี้
ชาวบ้านบอกเบาะแสครับตอนแรกคิดว่าเอ๊ะในหลุบน่าจะอยู่แถวนี้
แล้วก็ชุดเฮลิคอปเตอร์ที่บินผ่านเมื่อวานเขาก็บอกเหมือนกัน
ว่าเห็นเหมือนคล้ายกับควันไฟตรงนี้
จะเป็นของผู้ที่หลงทางกับคนที่เข้าไปที่เข้าไปแล้วบอก
แล้วประกอบว่าเมื่อวานนี้เราบินสำรวจตรงบริเวณบนควันไฟที่เกิดขึ้น
อยู่ใกล้บริเวณเดียวกัน ซึ่งซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่ที่เขามากางเต็นท์ไม่ไกลนัก
ก็เชื่อคาดว่าน่าจะเป็นเบาะแสสิ่งบอกเหตุอย่างหนึ่งว่า
ผู้สูญหายน่าจะเดินทางตามเส้นทางนี้ซึ่งเราจะลงพื้นที่ตรงนี้
แล้วภารกิจนี้ถ้าหากวันนี้ไม่เจอแล้ววันพรุ่งนี้ต่อไปยังไงจะเหมือนกัน
ใช้ภารกิจนี้จะอาจจะสแกนพื้นที่เอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ดูพิกัดอีกครั้งหนึ่งว่าความน่าจะเป็นที่ไหน
พยานหลักฐานสิ่งบอกเหตุที่ได้จากวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
แต่เราจะค้นหาเนี่ยเต็มที่เต็มกำลังส่วนที่กำลังทุกภาคส่วนเหมือนเดิมครับ
จุดตรงนี้มีเบาะแสว่ามีควันไฟไปทำพิธียังไม่เจอ
มีอีกจุดหนึ่งมีคนแจ้งเบาะแสว่าเจอซองขนมของในหลุบ

ใช่เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยเดินเท้าเข้าไปเลยนะคะลัดเลาะขึ้นภูเขาเป็นป่า
ไปที่บริเวณยอดเขาอะค่ะจุดนี้มีคนบอกว่าไปเจอซองขนม
แต่พอไปถึงไม่มีค่ะไม่มีซองขนม
แต่มีกองขี้เท่ามีฐานไม้ปิ้งย่าง
อ่าทิ้งเอาไว้ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าของใคร
ใช่ก็ตรวจสอบพิกัดแผนที่แล้วก็ลองเดินค้นหาเพิ่มอีกสักเจ็ดร้อยเมตร
นี่เจอตรงนี้นะคะก็เดินต่อไปอีกนะคะครับ
เดินแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อไปเรื่อยในรูปในรูปเผื่อหลุบจะได้ยิน
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา แต่ทีมค้นหาไปเจอ
รอยอุจจาระคนแล้วเหมือนกับเพิ่งถูกถ่ายทิ้งไว้ไม่กี่วัน
ไม่แน่ใจว่าเป็นของในหลุบหรือเปล่า
แต่มันก็มีร่องรอยหลักฐานที่มันยังมีความหวังไง
ว่าอาจจะเจอแต่ยังไม่เจอตัวนะคะครับ
ก็กลับไปที่ฐานก่อนใช้เวลาสี่ชั่วโมงวันนี้
ยังไม่เจอแต่มีเบาะแสอย่างที่บอกมีควันไฟมีกองขี้เท่ามีกองอุจจาระ
นายชายแดนพิมพ์เสนาพรานป่าในพื้นที่บอกว่าช่วงแรกที่ในหลุบหายไปเขาก็ไปช่วยหา
แต่ยังไม่เจอไม่รู้ว่าหายไปไหนเขาบอกว่าเอ๊ะพลัดหลงไปในเมืองลับแลหรือเปล่า
เป็นความเชื่อค่ะครับคนเท่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังว่าป่าตรงนี้เป็นเมืองโบราณ
เป็นเมืองลับแลใครหลงเข้าไปจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
วันหนึ่งของเมืองลับแลเท่ากับยี่สิบปีของโลกมนุษย์ของโลกเรา โอ้
เนี่ยดังนั้นคนที่จะแบบเห็นต้องเป็นคนมีบุญบารมี ก็เลยไม่รู้ว่าในหลุบหายเข้าไปในเมืองลับแลตามความเชื่อหรือเปล่านะคะ
เขาว่าเมืองลับแลแต่เราเรามองไม่เห็นเพราะบารมีเราไม่ถึงอย่างอย่างเราเราท่านท่านอย่างเงี้ย
ถ้าเคยเป็นคนที่นั่นมาตายแล้วมาเกิดเขาจะรู้
แต่ถ้าเราเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราจะไม่รู้คิดว่าลงแล้วเข้าไปแล้วกลับมาไม่ได้
เพราะว่าถ้าไปเมืองเมืองลับแลกับเมืองของที่เราอยู่เนี่ยมันมันต่างกัน วันหนึ่งของเขามันเท่ากับ
หนึ่งปีของเราอย่างนี้เท่ากับหนึ่งปีหรือยี่สิบปีของเราอย่างนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้หาต่อค่ะยังมีความหวังว่าจะเจอ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ยุติการค้นหานะฮะ ใช่ค่ะ